สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ตอนนี้มีประกาศกรมอุตุออกมาเรื่องของฝนฟ้าขนองที่ยังคงต้องรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เองอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝน
ดังนั้นช่วงก่อนเปลี่ยนแปลงฤดูฝนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนก็คือเรื่องของความชื้นนะครับ
ความชื้นมีบทบาทกับเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้กระแสลมที่พัดมายังเมืองของเราเนี่ยนะครับเป็นกระแสลมที่มาจากทะเลนะครับ
พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณฝั่งอันดามันเป็นกระแสลมที่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะพัฒนาความเร็วลมจนกลายเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนต่อไปนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวหลายพื้นที่เลยทีเดียว

ภาคเหนือเริ่มมีอยู่บ้างบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายลำปางนะครับ
หลังจากนั้นในช่วงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับก็จะไปเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนั้นครับก็จะมีการกระจายตัวขึ้นมานะครับเป็นอีสานตอนบนถึงตอนกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะสังเกตว่ามีฝนตกหนาแน่นตลอดทั้งวันนะครับ
หลังจากนั้นช่วงเย็นครับก็จะมาตกต่อในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้
พื้นที่เหล่านี้ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
ส่วนอุณหภูมิหลังจากที่ฝนโปรยปลายลงมาก็จะทำให้อุณหภูมินั้นเย็นลงหลายพื้นที่นะครับเริ่มต้นภาคอีสานก่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
วันนี้ฝนที่เทลงมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาก็จะค่อยๆเย็นลง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดต่อติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ